ไกรมาสศรีละพันธ์นะคะผู้รักษาประตูทีมฟุตซอลของสุราธานี
ก็บอกว่าตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจมากๆที่ได้ติดทีมชาติไทยครั้งแรกค่ะ
มาสศิลพันธ์นะคะผู้รักษาประตูของทีมโซราธานี
มีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรก
พาทีมรั้งอันดับที่สามของตารางหลังจากผ่านไป ยี่สิบ นัดด้วยกัน
โดยจอมหนึบจากสุราชก็เปิดเผยนะคะ
ตื่นเต้นที่จะได้เจอกับความท้าทายใหม่
เพราะว่าไม่เคยฝันมาก่อนว่าจะก้าวขึ้นมาติดทีมชาติ
พร้อมกับฝากไปถึงนักฟุตซอลรุ่นใหม่ด้วยบอกว่า
มุ่งมั่นฝึกซ้อมและพัฒนาฝีเท้าของตัวเอง
เพื่อรอโอกาสที่จะมาถึงค่ะ
ตื่นเต้นมันไม่รู้ว่าจะถึงขนาดนี้ครับพี่
เพราะเราแต่ปีนี้ผมผลงานมันโอเคเขาก็เลยเรียกมาครับ

การซ้อมมันมีความมืออาชีพครับ
มันซ้อมเช้าเย็นเราเลยร่างกายเลยโอเค

ทีไทยพบกับอังกฤษนะคะ
ต่อนัดที่สอง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมวันอาทิตย์

สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีนัดสุดท้ายอังคารที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเจอกับอุซเบกิสถาน
เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ คู่ที่ไทยลงสนามไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดนะคะ
ส่วนอีกคู่สามารถชมการถ่ายทอดสดผ่านทางยูทูปไทยรัฐค่ะ